พิธีเผาศพนิยมทำกันสองครั้ง ครั้งแรกเรียกว่าเผาหลอก คือให้แขกที่มาร่วมงานขึ้นไปวางดอกไม้จันทน์และธูปเทียนที่หน้าหีบศพ เสมือนเผาศพโดยสมมุติ จากนั้นสัปเหร่อจะเปิดฝาโลง ต่อยมะพร้าวให้น้ำรดล้างหน้าศพ
ชื่อว่าเป็นการชำระล้างอกุศลกรรมให้ผู้ตาย แล้วเคลื่อนศพเข้าเตาเผา ครั้งนี้ลูกหลานและญาติมิตรสนิทจะนำดอกไม้จันทน์และธูปเทียนขึ้นไปเผาจริง
การเผาสองครั้งแต่เดิมนั้นก็เพื่อไม่ให้ผู้ที่ไปช่วยงานเผาศพเดือดร้อนรำคาญเพราะกลิ่นแห่งการเผาศพ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน